สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขออย่าให้เกี่ยวข้องกับรถสาธารณะนะคะ
ทุกคนพร้อมส่งเสียงนะคะรถสาธารณะที่ต้องบรรทุกคนเยอะ

รถไฟฟ้าบนฟ้าใต้ดิน
หรือแม้กระทั่งรถแท็กซี่เนี่ยย่อมลงมาหน่อยเนี่ย

คือเอาแบบคนต่อคนเลยค่ะอาจจะซ้อนสองบ้างนะคะบางครั้ง

วันนี้ขออนุญาตพาดพิงเต็มเลยนะคะพี่

ว่ากฎที่ออกมาล่าสุดนี้ตกลง

แล้วของเดิมปัญหาเดิมท่านแก้หรือยังคะ
มาออกเรื่องค่าราคารถเนี่ยนะคะ
สามท่านคุยกับดิฉันน่าจะครบหมดนะคะคุณผู้ชม
คนที่คุมกฎระเบียบณวันนี้นะคะ
ท่านแรกอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะ

ท่านที่สองดูเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย

ว่าตกลงท่านแก้ปัญหาให้ดิฉันได้หรือเปล่า

ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะ

วินผีท่านไปจัดการแล้วหรือยังคะนะคะ
ท่านรองศินาธิการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะ

สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

ท่านให้ข่าวสวนมาป๊าบเลยนะคะบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจ
ที่ออกมาล่าสุดอัตราของค่าบริการวินมอเตอร์ไซค์นั้น

จริงแล้วไม่ใช่ว่าให้ข่าวสวน
แต่เป็น ข้อเท็จจริงนะครับว่า ค่ะ
ที่ว่าดีกว่าเดิมเนี่ยเรียนเรียนเรียนว่าอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
คืออัตราที่เรากำหนดเนี่ย
จริง ๆ แล้วไม่ได้แตกต่างจากเดิม
นะครับที่ว่าไม่แตกต่างจากเดิมก็คือ
ในระยะทางที่ไม่เกินสองกิโลเมตร
ก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า บาทนะครับค่ะ
ของเดิมก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า บาท
ของใหม่ก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า บาท แปลว่า
ใครที่ขับนั่งรถมาจากหมู่บ้านมาปากซอย
ใช้ สิบห้า บาท ก็ สิบห้า บาทเหมือนเดิม
จากบ้านไปตลาด ยี่สิบ บาทก็ ยี่สิบ บาทเหมือนเดิม

อันนี้กรณีที่ไม่เกินสองกิโลเมตร ค่ะ
แต่ถ้า สอง กิโลเมตรถึง ห้า กิโลเมตร
ตรงนี้ต้องกิโลเมตรละไม่เกิน ห้า บาทนะครับไม่เกิน ห้า บาทอ่า
ซึ่งก็แปลว่าอาจจะไม่ใช่ต้องห้าบาท

ครับผมก็ ไม่ต้องไม่อัตราต้องไม่เกินกิโลเมตรละ ห้าบาท ค่ะ อืม

อันนี้เพื่อคุ้มครองสิทธิประชาชน
เพื่อป้องกันการเอาเปรียบผู้โดยสาร
เพื่อป้องกันการฉวยโอกาสในการ
เรียกอัตราค่าโดยสารที่ไม่เป็นธรรม ค่ะ
เพราะว่าถ้าบอกว่าเกิน ห้า กิโลเมตรตกลงราคา
ก็อาจจะเป็นช่องว่างในแง่ของ

นี่คือระยะเกินห้ากิโลเมตรขึ้นไป

อันนี้คือที่ที่เปลี่ยนก็คือของเดิมเนี่ย

ถ้าเกินห้ากิโลเมตรไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรนะครับ
กิโลเมตรละไม่เกิน สิบ บาท

โดยนับตั้งแต่กิโลเมตรแรกนะครับ

ก็อัตราค่าโดยสารต้องไม่เกิน หกสิบ บาท

ก็แปลว่าอัตราค่าโดยสารต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ อืม
คือคุณผู้ชมต้องอ่านให้ละเอียดนะคะข่าว
คือนับตั้งแต่กิโลเมตรแรกนะ
ไม่ใช่ว่าขึ้นไปเป็นท่อนแล้วก็บวกไป

ไกลกว่า สิบห้า กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ย
ตกลงราคานะครับยังเป็นการตกลงราคาค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงแล้ววิถีชีวิตในการใช้บริการรถสาธารณะ

ที่เราออกแบบไว้ในการจัดระเบียบ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะวิ่งถึง สิบห้า กิโลเมตร
ส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนก็จะใช้โหมดของ
รถโดยสารสานะแบบอื่นจากระบบอื่น
แต่ยังไงก็ตามถ้าเกิน สิบห้า กิโลเมตร ตกลงราคา
แต่ถ้าไม่ได้ตกลงราคาไว้ให้เราดูเลยนะฮะ
ก็ยังใช้อัตราค่าโดยสารไม่เกินกิโลเมตรละ สิบ บาทเหมือนกัน

ข้อที่หนึ่งก็คือให้เราได้รู้ว่า
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตกลงราคาเนี่ย
อัตราค่าโดยสารเนี่ยก็จะต้องคำนวณได้โดยระยะทางโดยประมาณก็คือ

ข้อที่สอง ตรงนี้ยังเกิดประโยชน์ในแง่ของ
ประชาชนจะได้มีเกณฑ์ในการต่อรองราคา
จะได้มีเกณฑ์ในการตกลงราคา
ว่าจากเราไปจุดนี้ไปที่
ถ้าสมมุติว่าเรียกเกินตรงนี้ถือว่าผิดเงื่อนไข
ท่านอธิบดีที่ท่านประกาศมาเนี่ยนะคะ

อันนี้แจ้งแล้วเราแจ้งไปที่สมาคมจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ

ว่าต้องเขียนติดไว้เป็นป้ายที่วินเลย
เป็นเงื่อน ไขเงื่อนไขในการจัดระเบียบ ค่ะ

แล้วตรงที่ตั้งวินจะต้องมีป้ายอัตราค่าโดยสารกำหนดชัดเจนนะครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี่นะฮะที่อัตราที่เรากำหนดใหม่เนี่ย
ตัวอัตราค่าโดยสารที่จะไปเพิ่มตรงนี้

เพราะว่าของเดิมที่เขียนไว้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เกินห้ากิโลเมตร

จาก ห้า กิโลเมตร ตกลงราคาก็ต้องเป็น ห้า กิโลเมตร ถึง สิบห้า กิโลเมตร เป็นอัตราเท่าไหร่
คือท่านอธิบดีกำลังจะบอกว่าที่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่ช่วงเดียว
ใช่ไหมคะช่วงที่ขั้นที่สามขั้นที่สามนะคะ
จากเดิมให้ตกลงราคาแต่ว่าอันนี้มากำหนด
กำหนดอัตราเพื่อความเป็นธรรม นะคะ

ปกติแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนที่จะใช้รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ในช่วงที่เกิน ห้า กิโลเมตร ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ที่จะต้องรีบที่จะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งด่วน
เพราะรถติดมั่งกลัวไปทำงานไม่ทันบ้าง
ตรงนี้แหละโอกาสที่เป็นช่องว่างในการที่จะตั้งเงื่อนไข
ในแง่ของการเอาเปรียบผู้โดยสาร

เพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดตรงนี้เพื่อปิดช่องว่าง
ไม่ให้เป็นเงื่อนไขของจักรยานยนต์ที่จะไปเอาเปรียบพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นจริงแล้วเนื้อข่าวคุณผู้ชมที่ออกมา
แล้วจริงแล้วในข่าวของตัวกรมที่ออกมาก็พยายามจะอธิบายนะคะ
ว่ามันต่างกับของเดิมอยู่แค่นิดเดียว

ว่าที่ต่างเนี่ยคือดีขึ้นเพราะมีการกำหนด
แต่เมื่อสักครู่นี้ขอนิดเดียวเพราะเดี๋ยวจะไปที่ท่านรองมณัฐนะคะ
ว่าท่านบอกว่าถ้าเผอิญ ว่าไม่ได้ตกลงราคานะคะ

ไม่เกินสิบบาทอยู่ดีต่อกิโลนะคะ
ท่านรองมณัฐที่เรียนมาที่ท่านก่อนก็เพราะว่าที่เราคุยกันเนี่ย
คือถ้าเป็นวินที่เขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่มีปัญหาถูกป่ะคะ
ตอนนี้มีวินที่ ยังมีปัญหาไม่จดทะเบียน
ไม่รู้จักหน้าไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักกันไหมคะ

มีครับก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่า
ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคมจริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนก่อนก่อนปี ห้าเจ็ดเนี่ยที่เราเข้ามาจัดระเบียบนะครับ
มันเกิดเหตุที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็ ไม่มีระบบเท่าที่ควรนะครับเท่าที่ควร
ซึ่งจริงแล้วก็มีการจัดมาตลอด พอไม่มีระบบเนี่ยเท่าที่ควรเนี่ยก็เข้ามา
พอเข้ามาในปี ห้าเจ็ด เนี่ยเราเปิดรับใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ ค่ะ
กลางปี ห้าเจ็ด ในวันที่ สี่ และ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เข้ามาอย่างที่ท่านอธิบดีท่านท่านได้เอ่ยไว้คือว่า
ประมาณ เก้าหมื่น กว่าคนเกือบแสนคนนะครับที่เข้ามาสู่ระบบ
ในช่วงต้นนะครับการจัดระเบียบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับ
จนกระทั่งเราแจกเสื้อแจกเสื้อใหม่นะครับเรียบร้อยไปเมื่อมิถุนาห้าแปด
แล้วก็เริ่มบังคับใช้กฎหมายตั้งแต่หนึ่งสิงหา ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจอมขวัญต้องเข้าใจนะครับว่า
วินเถื่อนที่ที่ที่มันเกิดขึ้นบ้างเนี่ยก็คือบางคนเนี่ยเขาก็ลักลอบขับ
ลักลอบขับ บางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีคอนโดเปิดใหม่บ้าง มีถนนเปิดใหม่บ้าง ค่ะ
ษณะแบบนี้ก็จะเข้ามา ไม่ไม่ ครับไม่ เราเราไม่อนุโลมหรอกครับเพียงแต่ว่า เอ่อเราเห็นภาพตรงนั้นการ การเกิดขึ้นของตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าจะให้ดิฉันอนุโลมเหรอคะหรือไง คะ เอาค่ะ
แต่สิ่งที่ถูกต้องคือว่าวินที่เขาอยู่เดิมเนี่ยที่เขาเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ย
เราต้องการให้วินเหล่านี้เนี่ยไปดำเนินการก็คือไปจัดระเบียบตรงนั้นในการที่จะรับประชาชนให้ได้
ท่านรองมณัฐคือถ้าสมมติเรานับเฉพาะคนที่ลงทะเบียนกับทางกรมขนส่งไว้เนี่ยนะคะคืออยู่ที่เราเกือบเหยียบแสนอะเหยียบแสน
ซึ่งเรานับเวลานับเรานับเป็นคนถูกไหมคะพี่วินเวลา ลงทะเบียนนะคะนับเป็นคนปุ๊บทีนี้เขาลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยนะคะใช่ครับ
สมมุติตัวเขาลงทะเบียนไว้แต่ว่าไปงอกพื้นที่เหมือนกับแยกกันออกมาอีกกรุ๊ปหนึ่งแต่ตัวเขาลงทะเบียนนะคะแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าวินที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องมีจุดจอดที่ชัดเจน นะครับจุดจอดที่ชัดเจนแต่สามารถ ไปรับใกล้ๆเคียงได้ อ่า
คุณคุณจอมขวัญต้องเข้าใจว่าพื้นที่มันไม่ไม่ไม่ฟิกตลอดนะครับ แต่สามารถไปรับใกล้ๆเคียงได้
ความหมายคือแบบว่าคือแยกที่ที่เกาะกลุ่มกันนะคะที่ที่รอเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับคือคือคือต้องเข้าใจว่าวินเนี่ยเขามีชื่อของเขา เ พราะฉะนั้นเนี่ยชื่อสมมติชื่อกอไก่เนี่ยเขาก็ต้องตั้งอยู่ตรงตรงตรงพื้นที่นั้น ถึงจะถูกต้อง ค่ะ อืม
งั้นการจัดระเบียบมันจะไม่เรียบร้อย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาอาจจะเอา กระเถิบไปรับหน่อยอย่างเงี้ยพอได้ อืม
อันนั้นเข้าใจได้แต่ว่ามีอีกแบบนึงค่ะ ตกลงเนี่ยอยู่ที่เราเก้าหมื่นกว่าคนที่ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะคะ ครับ ครับ
ต้องยอมรับครับว่าในสังคมเนี่ยเราเห็น
หนึ่งก็คือเสื้อเก่าที่เขามาใช้ ค่ะ
สองก็คือมีลักษณะของการแอบลักลอบจัดตั้ง

สิ่งเหล่านี้เนี่ยทางคณะกรรมการสี่ฝ่าย

ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาห้าแปด เป็นต้นมาหลังจากเราจ่าย

ก็จับทุกวันมีมีอะไรมีตัวเลขชัดเจนทุกวัน

ที่ที่โทษนะคะถ้าที่ฉันนับตั้งแต่ที่

ท่านรองอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ

คือปัญหาของของการจัดระเบียบเนี่ยมัน
มันสลับซับซ้อน ปัญหาสังคมเนี่ย ค่ะ

เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างไรก็ได้

เราจะเข้าลงไปดำเนินการ ถ้าถ้าแบบเป็นสีพี่น้องท่านทำหรือว่าเป็นสีอื่น
แต่เป็นราชการเหมือนกันทำท่านไม่ได้เลยใช่ไหมคะ คุณจอมขวัญครับ
ไม่ได้เด็ดขาดครับ ครับ ครับ ดิฉันก็เอาที่เขา นินทามาถามค่ะค่ะ
แล้วณวันนี้ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยเน้นย้ำในเรื่องของ การปราบผู้มีอิทธิพล ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะพยายามไม่ให้เกิดขึ้นครับ
ใช่ค่ะเพราะอยู่นี่หัวข้อใหญ่เหมือนกันนะคะ
มาที่โอ้ยท่านรองอดุลค่ะ
ว่าจะเป็นท่านใดนะคะท่านท่านไปจัดการแท็กซี่ก่อนไหมคะ
ที่เขายังปฏิเสธอยู่เหมือนกันเลยค่ะ
คือท่านจะมาจับยิบย่อยได้ยังไงคะ
ท่านจะมาจับวัดกิโลเมตรให้ดิฉันเหรอคะ
หรือท่านจะมาดูทุกรายบุคคลเลยเหรอคะ
เขาอ้างได้ไหมเขาวิ่งในซอยกับเขาวิ่งถนนใหญ่มันไม่เหมือนกัน
คือมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายถูกป่ะคะรองอดุล
ครับคืออย่างนี้ครับในในส่วนของการจัดระเบียบเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะเราทั้งสี่ฝ่ายเนี่ยเราได้เริ่มดำเนินการ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะฮะอย่างที่ทางท่านเสได้นำเรียนนะฮะ
ทุกอย่างยังไม่เข้าที่เข้าทางเลย
มีทั้งผู้มีอิทธิพลมีทั้งอะไรต่างเยอะแยะมากมาย
หลังจากที่เราได้ดำเนินการร่วมกันตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ย
เราก็ได้มีการจัดระบบอะไรต่างนะฮะตั้งแต่เรื่องรถ
ที่จะไปขึ้นทะเบียนกับทางท่านอธิบดีขนส่ง
เรื่องคนนะฮะเรื่องวินนะฮะเรื่องการมาลงทะเบียน
ซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะถือว่าผมคิดว่าประมาณ เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ
ที่ได้มาลงทะเบียนมาจัดระบบอะไรต่าง
ซึ่งหน้าที่ของตำรวจก็จะร่วมมือกับทุกฝ่าย
ในการที่จะดูแลให้ระบบที่เราดำเนินการไว้ยั่งยืน
ในส่วนที่เป็นระบบที่ได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ย
ตรงนี้จะต้องถือว่าท่านได้เข้ามาสู่ระบบที่ชัดเจนและแน่นอนแล้ว
ในขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับนะฮะว่ามีที่ยังไม่ได้เป็นเป็นที่ถูกต้องเนี่ย
อย่างป้ายดำป้ายอะไรต่างอยู่เนี่ยยังมีอยู่

ทาง คณะกรรมการเราเนี่ยก็ได้มีการประกาศไปนะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ต่าง
ตอนนี้ก็เริ่มมีการลงทะเบียนเดี๋ยวต้องถามท่านเสเนี่ยว่ามาลงอีกจำนวนเท่าไหร่นะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างที่จะต้องดูว่าจะเอาเข้ามาหรือจะเอาออกไปหรืออย่างไร
ซึ่งถ้าเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อน
แล้วก็ไอ้คนที่ไม่เข้ามาเนี่ยก็จะต้องถูกดำเนินคดี
แต่ในขณะนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นเซตแรกที่เราได้ดำเนินการเนี่ยประมาณแสนนึงเนี่ยนะฮะ
ที่เหลือเนี่ยตอนนี้เราได้ดำเนินการเลยฮะ
ว่าถ้าเป็นป้ายป้ายที่เป็นป้ายดำป้ายต่างๆเนี่ยเราดำเนินการจับกลุ่มนะ โดยเด็ดขาดนะครับ ค่ะ
เรื่องระยะทางนะคะที่ฉันไม่สนใจว่าใหม่หรือเก่าตัวประกาศของกรมที่ออกมานะคะ
แต่ยกตัวอย่างค่ะก่อนเราเบรกโฆษณานะคะ
รองคะ สตูดิโอเราเนี่ยอยู่อยู่ประมาณอาตีซะแยกสุทธิสาร ครับ
ไปเอาห้างดังแถวห้าแยกลาดพร้าว
ขาไปน้องเคยนั่ง ประมาณห้าสิบบาท ครับ ครับ
สิบบาทนี่เกินแล้วนะคะ เดี๋ยวค่ะยังค่ะ ครับคืออย่างนี้ครับ
นั่งหน้าห้างดังที่ว่าค่ะ กลับมาเส้นทางเดิม อ่า
เอาล่ะเขาต้องยูเทิร์นนะคะยูเทิร์นถนนใหญ่แล้วมาที่สตูดิโอแล้วนะคะ
แปดสิบค่ะท่าน ครับ ทำไงคะดิฉันทำไงคะ
คืออย่างนี้นะครับท่านอธิบดีถึงได้ต้องออกประกาศมาไงฮะ
ว่าเดิมเนี่ยนะฮะในส่วนของเริ่มต้นเนี่ย
ไม่เกินยี่สิบห้าบาทเกินกี่กิโลอะไรต่าง
ตามที่ได้ชี้แจงไปแล้วเนี่ยนะครับมันมีความชัดเจนอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิน ห้า กิโลไปเนี่ยตกลงราคาถูกไหมฮะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อตกลงราคาอาจจะตกลงในราคาที่มันเกิน
ตอนนี้นะฮะความเป็นรูปธรรมเกิดแล้ว
ตามที่ท่านอธิบดีได้นำเรียนเสนอฮะ
ก็อยากจะให้ท่านอธิบดีได้นำเสนอว่า
ที่มันไม่เป็นธรรมตรงนี้แล้วเราทำให้เป็นธรรมเนี่ ยอย่างไรครับได้ค่ะ
แจ้งได้เลยฮะครับ หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแจ้ง
ปฏิบัติการเนี่ยเข้าไปดำเนินการเลย นะครับงั้นเดี๋ยวก่อนนะคะขอ
เพราะดิฉันไม่เชื่อค่ะดิฉันมาลงหน้าออฟฟิศปุ๊บเนี่ยนะคะ
แล้วต่อรองกับพี่วินอยู่จะมาโทรไปหนึ่งห้าหนึ่งหกอะไรของท่าน
ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่าท่านจะมาทันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจริงแล้วมีสายด่วนนะคะที่เราคุยกันเรื่องพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วเดี๋ยวนะคะคือที่เขาประกาศเนี่ยทั่วประเทศนะคะไม่ใช่กรทมเท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่กทมปริมณฑลนะคะทั่วประเทศค่ะหนึ่งห้าแปดสี่ที่ท่านจะพูดถึง ครับ
แต่ดิฉันไม่สนใจ หนึ่งห้าแปดสี่ ค่ะ ดิฉันนั่งมาแล้วดิฉันว่าเขาคิดเกิน
ท่านรองอดุลคะ ดิฉันจะต่อรองอะไรคะดิฉันจะประมูลหนึ่งห้าแปดสี่อยู่แล้วคะหนึ่งห้าแปดสี่ค่ะ
เขาคิดดิฉันแปดสิบบาทเนี่ยค่ะดิฉันไม่จ่ายได้ไหมคะ
ดิฉันไม่มัวทำแบบนี้นะคะท่านให้ทำไงอะคะ
ครับคืออย่างนี้ครับในเรื่องของถ้าเกิดว่ามีการคิดเกินหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ก็ต้องจดจำหมายเลขทะเบียนนะเดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันมี มือถือถ่ายรูป อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป ค่ะ
แล้วก็ส่งมาให้กับทางบกจลนะฮะซึ่งเรามีเว็บไซต์นะฮะ
แล้วก็ในส่วนของขนส่งเนี่ยมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าแปดสี่ใช่ไหมของบกจลเนี่ยจะมีหนึ่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งโทรเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะรับเรื่องเพราะว่าตอนนี้เรามีศูนย์นะฮะ
ทั้งศูนย์มอไซค์รับจ้าง ศูนย์แท็กซี่ ศูนย์รถตู้

ถ้าถ้าโทรเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการอยู่ตรงที่บกจล.
ก็จะมีการดำเนินการโดยทันที
การดำเนินการทันทีหมายถึงว่าข้อมูลต่างที่ได้รับมา
ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนแล้ว
เราก็สามารถที่จะติดตามดำเนินคดีได้
ครับ ให้พูดง่ายๆคือแจ้งทีหลัง
แปลว่าที่ฉันต้องเสียแปดสิบบาทไปก่อนนะคะอธิบดี
มันแฟร์เหรอคะ คือ

ท่านต้องตอบค่ะคืออย่างนี้เอ่อ
เรียนว่าเนี่ยนะที่เราต้องดำเนินการบังคับใช้ตรงนี้เนี่ย
อันดับแรกเลยคือเราต้องคุ้มครองพี่น้องประชาชนผู้โดยสาร
ซึ่งวิถีชีวิตยังไงก็ต้องใช้บริการสาธารณะ
โดยเฉพาะจักรยานยนต์รับจ้างที่เป็น วิถีชีวิตอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สองที่เราต้องดำเนินการเข้มงวด
กวดขันบังคับใช้ ในที่ผิดกฎหมายเนี่ย
เพราะเราก็ต้องคุ้มครองของเอ่อพี่น้องมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ที่ตั้งใจประกอบอาชีพรับจ้างจริง
ที่อยู่ในกฎที่อยู่ในหลักเกณฑ์
เพราะฉะนั้นใครถ้าผิดต้องจับปรับดำเนินการ

คือเป็นลักษณะการแจ้ง เพื่อเอาผิดใช่ไหมคะ แจ้งแล้ว ถูกต้อง

ก็เรา มีสิทธิ์ นะครับอย่างนี้ เริ่มต้นเลยนะฮะ ทำไงได้ล่ะ
ถ้าเราเห็นว่าราคาไม่เป็นไปตามที่เรากำหนด

ในลักษณะของตรงนี้มีพฤติกรรมที่เอาเปรียบประชาชน
อันนั้นไม่มีปัญหาบางคนเจอแบบนี้ค่ะในทวิตเตอร์นะคะ
มีคนแจ้งมาบอกว่าบางทีพี่ตกลงกันแล้ว

พอเพิ่มตรงนี้ก็ถือว่าผิดเหมือนกันยังไงคะ

ถ้าที่ฉันจะจบประเด็นว่าเอาแบบรูปธรรมเนี่ย

ไม่จำเป็นต้องทะเลาะเบาะแว้งกันต่อหน้าใช่ไหมคะ

ไม่ว่าจะแจ้งไปที่ หนึ่งห้าแปดสี่ กรมการขนส่ง ครับ

บกจรนะคะหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ครับ

แน่นอนเลยคือเดี๋ยวนี้เนี่ยสังเกตง่าย นะคะ

ข้างหลังก็มีเอ่อของบัตรประจำตัวของคนขับอยู่แล้ว ค่ะ

อย่าลืมว่ารถที่ถูกกฎหมายนี่นะครับ

เรามีศูนย์ข้อมูลของคนขับทุกคนทุก คัน ค่ะ
อธิบดีคะที่ฉันเอาคำถามเร็ว
อย่างเช่นพี่วินบางคนยอมให้ซ้อนสอง

ผิด ผิดตั้งแต่ต้นเลยที่ ให้ซ้อนสอง ผิดนี่ ผิด
ผิดนี่พี่วินผิดหรือซ้อนสองผิดด้วยคะ

คนขับผิดคนขับผิดนะคนขับผิดผิดตั้งแต่กฎหมายจราจรเลยนะ ครับ

คือถ้าสมมุติเป็นคนที่เจ้าเนื้อหน่อยน้ำหนักมากหน่อย
พี่วินบอก ต้องเพิ่มให้ผมหน่อย
ใช่ไหมทั้งค่าแบบอะไรรถหรือว่าค่าน้ำมงน้ำมัน
อย่างนี้อ้างได้ป่ะคะ อ้างไม่ได้ อ้างไม่ได้
อ้างไม่ได้ นะครับ อ้าง ไม่ได้ นั่นท่าน รองบอกค่ะ ได้ยินเสียงท่านรองโอ้ยอุ่นใจอุ่นใจตำรวจบอกไม่ได้นะคะ ค่ะ ซ้อนสองไม่ได้นะคะอ้างได้ไหมคะว่าเอาละระยะทางเท่ากันแต่วิ่งในซอยมันไม่อันตรายผมวิ่งรถใหญ่อะ นะครับ นะครับ ครับผม
ผมวิ่งถนนใหญ่ผมเจอรถบรรทุกผม
คุณจอมขวัญอย่างนี้นะจริงแล้วจากข้อมูลข้อร้องเรียน
แล้วก็จากรูปธรรมที่เราได้ทำงานเรื่องนี้
มาด้วยกันอย่างใกล้ชิดเนี่ย ประเด็นเหล่านี้จะไม่ค่อยเจอ ค่ะ
เพราะว่าคนที่อยู่ในระบบส่วนใหญ่ก็อยู่ในกติกา
แต่ที่เราได้ยินมากๆก็คือกรณีที่เอาเปรียบผู้โดยสาร
แล้วก็ไปสมมุติว่าของเดิมเนี่ยพอเกิน ห้า กิโลเมตร
เหมือนที่เราได้ยินกันมาออกไปเรียกสองร้อยบาทสามร้อยบาทสามร้อย

อย่างเงี้ยเรามองว่าใช้ความเดือดร้อนของประชาชน
มาเป็นเงื่อนไขในการ ให้บริการ สาธารณะ นะครับครับผมใช่ อืม อันนี้ชัดเจน เพราะว่า ประชาชนไม่มีทางเลือกแล้วตอนนั้นรีบนะคะงั้นเหลือ สองนาทีสุดท้ายต้องกลับมาที่ท่านค่ะ เพราะว่าที่ใหญ่กว่าก็คือว่า
เวลาทหารต้องมารับผิดชอบเรื่องนี้เรื่องสังคมเนี่ยนะคะ
คือตอนท่านอยู่ ท่านก็อาจจะเข้มงวดได้
แต่ตอนท่านไม่อยู่เนี่ยนะคะท่านคิดว่ามันจะกลับมาอีกไหมล่ะคะ
ท่านจะวางอะไรไว้ได้คะเพราะตอนนี้เขาก็อาจจะมองว่าโอ้โหทหารคุมอะ
แล้วตอนหลังจากนี้ท่านท่านจะว่ายังไงไม่ให้มีทำมาหากินกับคนมีสีอีกคะ
พวกธุรกิจประเภทนี้ ผมเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ครับว่า
ผมมีความเชื่อมั่นครับ ในในคณะทำงานสี่ฝ่าย ทุกทุกส่วนเลย ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขนส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารแล้วก็ ตัวเทศกิจนะครับ
ที่จะช่วยกันในการที่จะจัดระเบียบตรงนี้ให้เกิดความชัดเจนและเป็นรูปธรรม
คุณจอมขวัญต้องเข้าใจว่าจำนวนรถมันมีมากมายนะครับค่ะ
แต่ถ้าเราจัดระเบียบได้นะครับ และเข้ามาอยู่ในกรุ๊ปเดียวกันได้นะครับ
ผมมั่นใจว่าวินที่เขาถูกต้องเนี่ยเขาพร้อมปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่าง ค่ะ
แล้วถ้ากรณีที่ประชาชนที่เขา เดือดร้อนหรือ ว่าเจอกับวินที่ไม่ไม่ถูกต้องอย่างนี้นะครับ ค่ะ
ผมคิดว่า เขาควรจะ พูดคุยกันตั้งแต่อยู่ที่วินมันมีป้ายบอกครับคุณจอมขวัญ
ไม่ใช่เพิ่งนำ ติดราคาชัดเจนว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ คุยกันให้เรียบร้อยครับ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะ ไม่ไม่มีเหตุผลไม่หรือไม่มีเหตุการณ์ที่ไปเรียกค่าโดยสารแพงจากประชาชน คือป้องกันตั้งแต่ต้นดีกว่า
แล้วก็จดจำจดจำแล้วบอกเจ้าหน้าที่ไม่เพียงแต่บอกสอง สองหน่วยงานนะครับ
บอกทหารได้ในพื้นที่ครับเราพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแล
แล้วผมคิดว่าในระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ในการทำงานร่วมกันสี่ฝ่ายเนี่ย
ผมมั่นใจครับว่ามันจะสามารถที่จะดูแลประชาชนแล้วก็ดูแลผู้ประกอบการได้ ค่ะ

คุณผู้ชมคะมีอีกที่หนึ่งก็คือกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะ ครับ

วันนี้หมดเวลาของรายการขออภัยที่เวลาน้อย
แต่เราน่าจะครบทุกประเด็นที่เดือดร้อนนะคะตอนนี้ขอบพระคุณค่ะ

วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป